เป็นโฟสกลรัฐแล้วก็โมอามีนา
หลายคนคงเห็นภาพแล้วที่เขาไปแบบว่าไปถ่ายแฟชั่นด้วยกัน
แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้นะว่าคู่นี้เขาซี้กันเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ไปซี้กันตอนไหนมาจ้ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ล่าสุดค่ะทั้งคู่เลยขอทำผลงานร่วมกันสักหน่อยก็แล้วกัน
เป็นงานถ่ายแบบแฟชั่นประมาณว่าเป็นคู่ฟ้าแฝดกันอะไรแบบนี้
มีแบบเชิดสีขาวแล้วก็เปลี่ยนลุคไปเลยผมสั้นซอยสั้นไปเลย
เขาเรียกว่าการทำคอนเทนต์กระชับมิตร สิบเก้า ปี

นะคะกับสาวโฟเพื่อนซีของเธอเอาไว้ด้วยค่ะ
ให้ได้รู้กันไปเลยว่าคู่นี้เขาซี้กันขนาดไหนเดี๋ยวเราให้ชมภาพกันนิดนึงจ้า
เหน็บไว้ก่อน แล้วมันจะได้ทรงมากกว่าไม่รู้สิแต่ต้องทำให้แน่น

กางเกงครับ เพื่อเป็น fashionista
นี้มันสวยจริงๆ แล้วก็อย่างที่โมบอกไปว่าตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมา
ตั้งแต่ปีสี่หกไม่เคยถ่ายรูป

ชมดูซะก่อนมีการพับคงกับพับขางเกงให้ด้วย
เป็นความน่ารักของแบบเพื่อนซีจริงนะคะ

หลายคนบอกเออไปเจอกันตอนไหนไปสนิทกันตอนไหน
ใช่เคยเล่นละคร ไวไลท์ High School เออนั่นแหละก็เลยสนิทกันตอนนั้นเนาะ